ดูความขวัญภาวะของชาวบ้านที่ปราจีนบุรีหน่อยนะฮะ
ในหมู่บ้านเนี่ยไก่มันหายไปหลายตัว
อืมอ่าแล้วก็มีชาวบ้านเขาไปเจอสัตว์เลื้อยคานตัวยาวยาว
ทีแรกคิดว่างงว่างูหรือเปล่ามาเห็นสัตว์เลื้อยคลานอยู่แถวหมู่บ้าน
เอ๊ะมันคืออะไรทีแรกก็ไม่ค่อยแน่ใจ
ดูจนแน่ชัดเอ้าจราเข้ฮะ
ตัวยาวนี่โอ้โหนี่เห็นไหมฮะ
งับแล้วสะบัดสะบัดแล้วนี่กินไก่เข้าไปแล้ว

เดี๋ยวให้ดูอีกทีนึงเดี๋ยวให้ดูอีกทีนึงนี่ เห็นไหม
ทำไมไก่มันหายไปหลายตัว
สันนิษฐานอย่างแรกเลยก็งู
ใช่ไหมงูเหลือมงูหลามมาเอาไก่ไปกิน
เอาไม่ใช่เห็นตัวอะไรยาวตัวเงินตัวทองหรือเปล่า
แต่ไม่ใช่แล้วอ้าปากนอนอย่างนี้

จังหวัดปราจีนบุรี นี่ไม่ใช่หนังสารคดีที่ไหนนะ
นี่ของจริงนะฮะบ้านเราเลยนะครับประเทศไทยนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ฮะ ตัวยาวเกือบสองเมตรนะครับ
วันนี้ก็โผล่แถวแถวทุ่งนาของชาวบ้านนี่ฮะ
มันก็อยู่ของมันอย่างนี้ ย้ายที่ไปเรื่อย
แล้วสีมันก็กลมกลืนกับแหมกับดินกับน้ำเหลือเกิน ค่ะ
ท่านผู้ชมครับจราเข้ตัวนี้เนี่ยอยู่ในพื้นที่แถวแถวบ้านของคุณตาอนันต์นะฮะ
คุณตาอนันต์อายุเจ็ดสิบห้าปีนะครับคุณตานี่คุณตาอนันต์
คุณตาบอกตอนนี้ที่นาเนี่ย
ข้าวในนากำลังออกรวงแล้วมันมีน้ำท่วมขังอยู่เยอะนะ
เมื่อเช้านี่ฮะเห็นจราเข้เนี่ยมันโผล่หัวขึ้นมาเหนือน้ำ
เห็นไหมโอ้โห
แต่สีมันก็กลืนกลืนเนอะ เนี่ย ใช่ นี่มันคงมา
นี่มาพึงแดดอยู่นี่เห็นไหมเออมันก็คงมาอยู่แถวเนี้ยเจอ
เอาปลาบ้างนกกระยางบ้างนี่ฮะบางทีมันก็ว่ายน้ำไปไปเจอ
ไก่ของชาวโบ้งชาวบ้านบ้างมันก็จับกินหมด นี่ฮะ
คาดว่ามันจะหิวโซอยู่ด้วย เจออะไรจับกินหมดเลย อืม
แต่เขาไม่รู้จะทำยังไงกัน คุณตานันบอกว่า ค่ะ
เฉพาะบ้านคุณตาอนันต์นะ ไก่ชนพ่อพันธุ์ตัวหนึ่งเป็นหมื่นเนี่ย
หายไปแล้ว ทีแรกคิดว่าเอ๊ะมันไปไหนมันหายไปไหนอะไรยังไง
ตอนนี้คุณตานันบอกสงสัยหนีไม่พ้นฝีมือจราเข้ตัวนี้ซะแล้วละมั้ง
ชาวบ้านหลายคนตอนนี้ก็ กลัวแล้วฮะ
คือเขาก็มาดูกันเขาบอกเขาไม่รู้จะทำยังไงเบื้องต้นเนี่ย
เข้าไปใกล้ไม่ได้อยู่แล้ว ก็เลยไปซื้อเนื้อไก่มาโยนให้มันกินไปก่อนนะ ใช่ค่ะ
เผื่อมันจะลดความหิวโซลงไปได้บ้างนี่ฮะไปซื้อไก่มาอ่า
โยนให้มันไปก่อน เลี้ยงมันไปก่อน เลยต้องเลี้ยงมันไปก่อน
มันจะได้ไม่มาอุ้ยทำอันตรายคน ก่อนที่มันจะทำอันตรายเรา
หรือว่ามาเอาสัตว์เลี้ยงของเรา ไปซื้อไก่มาเนี่ยฮะ
แล้วก็โยนให้มันก่อนหน้านี้เคยมีคนเจอจราเข้ในพื้นที่
ใกล้หมู่บ้านแห่งนี้นะฮะเขาก็แจ้งเตือนกันนะครับ
ไม่รู้ไปยังไงมายังไงไม่รู้ตัวเดียวกันหรือเปล่า
กบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี แต่ผู้นำท้องถิ่นเขาประสานไปยังประม
จังหวัดแล้ว ให้มาช่วยจับออกไปหน่อย
มันมีหลานเขาเขาเห็นอยู่ก่อนแล้วเขาก็บอกให้ไปดู
พอพอเดินเข้าใกล้ใกล้มันก็กลับตัว
ใช่มันตกใจประมาณเม็ดกว่าประมาณนะ
เพราะว่าที่เห็นจังหวะที่เห็นชัดที่สุดก็คือเขาหันหน้าจะเข้าท่อน้ำ
พอเดินไปแล้วเขาก็กลับตัวไงก็เลยรู้ว่าความยาวประมาณเม็ดกว่า
ตรงนี้บ่อตรงนี้เคยมีจระเข้

กำลังรอให้เจ้าหน้าที่มาไล่จับให้